คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่ โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร
สวัสดีครับนี่คือมวยไทยสตอรี่นะครับเจอกันอีกแล้ว
ทางไทยรัฐพอดแคสต์ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ อ้าว
อี พี นี้เรามาพูดถึงแหมนักชกเจ้าของฉายาโคตรมวยสารคาม
ครับ ถ้าโคตรนักวิจารณ์มวยแห่งไทยรัฐต้องเป็นพี่เนาะ
มัน ไม่ไม่ใช่ฮะโอ้โหมัน มันโคตรนี่มันถือว่าสุดๆเลยอะ ถ้าโคตร
ใช่ว่าสุดๆเลยครับคำว่าโคตรเนี่ยคือสุดๆ

ใครตั้งฉายาให้ผมอยากรู้มากเลยรู้ไหมนักข่าวคนไหน
ไม่ เขาเรียกเลย มันฝีมือแล้วก็จอมฝีมือ หรือว่าเขาเรียกกัน เหรอ
ก็มันก็ไม่จอมแล้วมันยิ่งกว่าฝีมืออีก เออ
เจอแต่ว่าโอ้โหใหญ่ใหญ่กับใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วอะพูดง่าย
เพราะแกเป็นมวยที่ตัวเล็กกระทัดรัดเลย
เตี้ยแบกน้ำหนักชก ต่อยได้หมด
แค่มาขึ้นไปแบกชกตัวใหญ่ก็จะสามารถเอาชนะตัวใหญ่ อืม
มันก็ไม่ธรรมดา บีบน้ำหนักทั้ง
เป็นนักมวยที่ได้ไอ้นี่ด้วยไอ้นักนักชกยอดเยี่ยม ของสมาคมก็กวาด อือฮึ
จะเรียกว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจได้ไหม

ยังชกอยู่นะ ก็ก็
ตอนนี้ห้ายกก็ไม่เอาแล้ว

ว่าต่างชาติเห็นฝีไม้ลายมือเขายอมรับ ครับ แต่ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ย้อน
สีเสื้อเหลือเกินใช่ไหมเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนผู้จัดการ บ่อยมันมันมันผิดกันนะไอ
ตัวอะไรอ่า อะปัจจุบันเนี่ยไปอบรมไปสัมมนานี่เจ็ดหลักละเป็นเงินสงเงินแสน
แต่ในอดีตเนี่ยค่าตัวไฟล์แรกผมว่า มันต้องมีสักสองพันมีสักห้าร้อยพันสองพันแล้ว
ไม่ใช่สมัยก่อนก็ต่อยมวยครั้งแรกนะ ได้ชื่อชื่อวันชัยน้อยลูกดอนกลางเนี่ย
ต่อยขึ้นชกมวยได้ค่าตัวสามสิบบาทนี่ แสนชัย สามสิบบาทสามสิบ บาท
เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวชามกินไม่ได้เลยนะ โคตรมวยสารคามเนี่ยนะเริ่มจากค่าตัวสามสิบสามสิบบาทครับ
ค่าตัวก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอะนะ ใช่ยังยังซื้อไม่ได้ตอนนี้ซื้อไม่ได้ เออใช่
ตอนนี้เดี๋ยวนี้สี่สี่สิบห้าสิบแล้วครับ ครับ เออไม่น่าเชื่อเนอะ
ปกติเขาร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยมีนะค่าตัวนะแสนชัยสามสิบบาท ครับ
เก่งแต่เด็กนะพี่เนาะตั้งแต่ หาตัวจับย่างแต่ภูทรแล้วนะ
ไม่รูปร่างสูงใหญ่อะไรไม่ได้ทรหดอะไรเลย
ไม่แต่ว่าเล็กๆแบบนี้เนี่ยใครเข้าถึงตัวแกลำบากนะ
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าสองสาม ครับ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบเอ็ดเอาให้ดีนะ อ้าวสามสิบ สามสิบกรกฎาคมป่ะ สามสิบหนึ่งนะสามสิบหนึ่งกรกฎาคมจากบ้านโนนสูงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับนี่คือที่มาของฉายาโคตรมวยสารคามครับเพราะว่าหสามสิบเอ็ดครับ ครับ สามสิบหนึ่ง ครับ อืม ลักเหลี่ยม ไอ คิว เนี่ยไม่ธรรมดาพี่ชัย แต่ว่าเส้นทางที่
เข้ามาในเมืองกรุงนี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วหลายสีเสื้อนะพี่ชัยนะ ทั้งสอคำสิงห์พัฒนาการ ยิมสอคิง ไม่ ต้อง ต้องเอาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ตอนแรกอยู่อยู่บ้านนอกเลยอยู่บ้านนอกเลยชื่อวันชัยลูกดอนกลางก่อน แรกเลยครับ ที่ ครับ แล้วก็ไปเป็นวันชัยน้อยปอศรีวิจิตร อันนี้แรกแรก ชื่อเดิมจาก ภูทรเลยนะ
มีน้อยขึ้นมาอีก อืม อ่า แล้วก็มามาไปอยู่กับสายอีสานกับคุณสมหวังคำนุ่น ที่ขอนแก่น ครับก็เป็นไอ้นี่ฮะไอ้ ครับ
ไปใช้ของไอ้นี่ของ ของคุณสมหวังคำนุ่นสอคิงเดตา ครับ อืมอ๋อสอคิงสตาร์นี่คือของคุณสมหวัง สมหวังคำนุ่น
ใช่อยู่ที่ขอนแก่นก็เหมือนกับเป็นไอ้ ไอ้ผู้จัดการมวยอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละ แล้วก็ส่งมาอยู่มาอยู่กรุงเทพก็มาอยู่กับคุณสมมาตรก็ พูดไปพูดมานี่ก็เหมือนในนี่หมดเลยนะ สอเสือทั้งนั้นเลยนะแสนชัยสมหวังสมมาตร นะสมรักมันสอเสือหมดเลยเนี่ย อ้าวมันจะเป็นถูกโฉลกกับสอครับ อือฮึ เออ อะ เสือไหม แล้วเสร็จก็จากจากมาไอ้เนี่ยสอคิงตาก็ไปเป็นอยู่กับสมรักตอนนั้น สมรักครับ ครับ
ที่ซ้อมสิบสามเหรียญพระรามเก้าป่ะ อ่าฮะ ใช่ใช่บ้านพี่อุ้มเหรออยู่ ที่สิบสามเหรียญครับ
แล้วก็ปิดท้ายก็มาอยู่กับ เสี่ยแขกตอนที่ เสี่ย แขกกลับมาเข้าวงการมวย อีกรอบหนึ่ง ครับ มาอยู่ เสียแขกครับ
อยู่เนาะพี่ชัยเนาะ แล้วแล้วคุณเอกดู

ลูกศิษย์ลูกหา ครับ ท่านก็มอบผ้ากำม้ามาให้กับ
ลาบอกว่าแสนชัยเนี่ยเวลานั้นอยู่บ้านเขาเอาไว้บน
หิ้งนะ แต่เวลามาชกนี่เขาจะมาคาดเอว คาดเอว ครับ
ไหว้ครู ไหว้ครู ใช่ ครับเออเบิกฤกษ์นำชัยเป็น สิริมงคลกับ ตัวเองทุกไฟท์ที่
ขึ้นชกเป็นแบบนี้มานานแล้วนะพี่ชัยนะ ตั้งแต่นานเลยครับตั้งแต่
โด่งดังอะโด่งดังขึ้นมาเพื่อมีผ้าขาวม้าตลอดเขาเลยถึงมี
ฉายาว่าจอมพระกามา อ๋ออีกหนึ่งฉายาของโคตรมวยสารคามก็คือ
จอมผ้าขาวม้านะพี่ชัยนะ แต่เอกนี่ชอมจอมแก้ผ้าขาวม้า ผ้าถุง
นี่พูดถึงประวัติประวัติมวยบ้านเราเนี่ย แสนชัยก็เคย ครับ
ต่อยมวยยกทีมคือไม่ได้ยกทีมคือสองรุ่มหนึ่งอืมใช่ไหมตั้งแต่
ผมอยู่วงการมวยเนี่ยผมเพิ่งเห็นคู่เนี้ยคู่เดียวแล้วก็ยังไม่เคยเห็น
คู่อื่นอีกเลยสองรุมหนึ่งของแสนชัยเนี่ยเจอกับเพชรบุญชูแล้วก็
สะเก็ดดาว ถามว่าทำไมต้องสองลุมหนึ่งก็เพราะว่าหาตัวจับยากแล้ว
ใช่ แล้วมันก็เหมือนกับ สร้างสีสัน ครับสองรุมหนึ่งนี่ไม่รู้จะชกกับใครอ่าฮะวันนั้นชก
ยังไง กี่ยกหกยกป่ะ ก็ ไม่ใช่ฮะห้ายกครับ มีมีให้ชกไอ
เนี่ยไอ้สองกับสาม สองยกกับสามยก คือ สามสามยกแรกครับ สองยกแรกชกกับใคร
ชกไก่นี่ก่อนชกกับเพชรบุญชู อ่าสามยกแรกเจอเพชรบุญชู
แล้วมาเจอสะเก็ดดาว ครับผม สองยกหลังเจอสะเก็ดดาว แสนชัยคนเดียว
ลมแทบจับแต่ว่าสองคนนั้นเนี่ยโอ้โหแบ่งกันชก โทษครับโทษครับ
ไอ้นี่ฮะสองสองยกแรกชกกับสะเก็ดดาวแล้วมาสามยกหลังชกกับเพชรบุญชู
พี่ไปพูดถึงผ้าถุงไงเมื่อกี้ก็เลยเบลอใช่ไหม ใช่ครับ
ย้ำอีกครั้งว่าสองยกแรก ชกกับ ครับ ชกกับสะเก็ดดาวสอง ยกก่อน สะเก็ด ดาว
ครับแล้วก็มาอีกมาอีกสามยกสุดท้ายก็มาชกกับเพชรบุญชู
วันนั้นหลายคนจำผลได้ วันวันที่สามกรกฎาคมปีห้าสองครับ
หลายคนจำผลได้ว่าแสนชัยนี่เอาชนะแต่ว่าโอ้โหลมแทบจับ แต่ก็พูดถึงประวัติ
สมัยก่อนก็มีเนี่ยโพไซสิทธิบุญเลิศครับ ชกสองลุมหนึ่งก็ เออ
จิตติเมืองขอนแก่นกับจ็อกกี้สิทธิ์กันภัย ครับ โพไซคนเดียวเลย อ่าโพ ไซคนเดียวนะ
กับโพไซก็พวกประเภทเอ่อพวกไอ้สูงยาวเข่าดีเหมือนกัน แพ้ชนะ อืม
กับโพไซก็สามารถชนะครับ แล้ว ก็มา ใช่แล้วมาครั้งที่สองก็เป็นมาเฟืองวีรพล ชนะสองคนได้ครับ
พบกับพระหัสโล่เงินแล้วก็ธนูศึกสประสบชัย
วันนั้นมาเฟืองก็ประเภทมวยหมัดนะ ตอนนี้เจอสองรุมหนึ่งก็หมดแรงครับ
มาเฟืองก็เป็น ฝ่ายพ่ายแพ้ ใช่ หนักหมัด ครับต้องเอาควายลากเลยหนักหมัด เออ ตอนแรกหมัดหนักชก ไปชกมาเอ๊ะหนักหมัดนั่นน่ะดิโอ้อ้าว แล้ว ก็ครับ แล้ว เสร็จปุ๊บ มามาครั้งที่
สามนะครับก็เป็นชกที่ เวทีมวยสำโรง แกเป็นพายัพเปรมชัย ชกกับสองหนุ่มหนึ่งกับรักชาติสอประสาทพร พายัพปะ

อันนี้เป็นข้อมูลดีที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่ชัยทันทุกคู่ไหม ไม่
มวยสองรุ่มหนึ่งเนี่ยในประวัติศาสตร์วงการมวยเท่าที่เราจำได้นะ
แล้วก็มีพายัพแล้วก็ล่าสุดเป็นคู่ของแสนชัย
นี่เราพูดถึงบนเวทีนะครับแต่ลากเวทีผมผมไม่ไม่เคยนับ
เพราะมันมีสองลุมหนึ่งสิบลุมหนึ่ง ยี่สิบลุมหนึ่งเยอะเยอะก็ไปชักดาบ
ผู้ชายคนที่เป็นหนึ่งคนนั้นคือพระจันฉายนะครับ
ครับ ก็ลองรอเจรจากันครับพวกนี้
ย้อนกลับมาต่อนะครับเรื่องราวของแสนชัยพีเคนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังยืนหยัดบนสังเวียนผืนผ้าใบ

ต่อยมาโอ้โหตั้ง เดินสายภูทรตั้งแต่ยังไม่ถึงร้อยปอนด์เลยครับ
แล้วก็มาเข้า เวทีลุมพินีนี่
ก็ถือว่ายังไม่ร้อยไม่ร้อยไม่ร้อยปอนด์เต็ม
แล้วก็ผ่านยอดมวยมาทั้งนั้นเลย

ทางแสนชัยชนะห้าไฟล์เลย
แล้วเพชรบุญชูนี่ชกมาเจ็ดไฟล์
แสนชัยก็ชนะมาสี่ไฟต์

แล้วก็น้องน้องโอกับนพรัตน์นี่ต่อยกันมาคนละหกไฟต์เลย อือฮึ
น้องโอนี่เก่งกับทุกคนเก่งได้นะไม่เก่งกับแสนชัย
แล้วก็สะเก็ดดาวนี่ต่อยมาหกไฟล์ ก็สามารถชนะได้ถึงห้าไฟล์แพ้หนึ่งไฟล์ ครับ
กล้องศักดิ์นี่ต่อยกันสี่ไฟล์นี่ชนะกล้องศักดิ์รวดสี่ไฟล์
ก้องศักดิ์สดแรงขึ้น มาซ้ายทางด่วนแต่ถ้าจะดังให้ทะลุนี่ต้องผ่านแสนชัยให้ได้อืม
สรุปผ่านไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันซะเลยจบไป
แล้วก็แสนชัยอีกอย่างเขาไม่ได้เก่งเรื่องมวยอย่างเดียวนะ ตะกร้อเขาก็เก่งนะตะกร้อ
เฮ้ยเตะบอลด้วยนี่พี่ บอลนี่มามาเตะตอนหลังที่มาตอนที่เมืองทองกำลังฮอตฮอตอือฮะ
เหมือนกับไอ้เนี่ยพี่ระวิมันจ้างให้มาเล่นเลยครับ
เฮ้ยเตะตะกร้อนี่เป็นที่มาของตอนชกมวยท่าม้าดีดกะโหลกวะ
มันก็ มีอะมันก็มีใช่ ศาสตร์เดียวแต่ เฮ้ยมันมัน ใช้ศาสตร์เดียวกันนะ

เพราะมือมันไปลงที่พื้นถึงพื้นแล้วเขาคือว่ามือถึงพื้นนี่ถือว่าฟาวล์ ครับ

แกเล่าให้ผมฟังเวลาเดินทางไป อบรมมวยไปเป็นวิทยากรสัมมนามวยทั่วโลก

พอสัมมนาเสร็จแล้วเนี่ยแทบจะทั้งห้อง

ขอ โชว์ท่าม้าดีดกะโหลกหน่อย ขอดู
นี่คือท่าที่ในบ้านเราผิดกฎ แต่ทั่วโลกต้องการดูเป็นอย่างมาก
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัว
ในเรื่องของกฎหมายของชาติที่เป็นต้นกำเนิดกับในระดับ worldwide ที่เป็นระดับโ
ไม่ไออดีตนี่ยังไม่มีการร่างระเบียบอะไรนะครับ

ตอนนี้ไปมามันมาร่างระเบียบปุ๊บคือเดี๋ยวว่ามือถึงพื้นใช่ไหมถึงพื้นก็ถือว่าไอ้นี่ละผิดผิดแล้ว ที่จะเอาออกอาวุธเนี่ยเหมือนเอามือยันพื้นกระโดดถีบอย่างเงี้ยมันก็ ผิดแล้ว อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันเหมือนกับกลายเป็นมวยจีนไปแล้วมันไม่เป็นมวยไทย
อาจารย์บุญส่งพันเอกบุญส่ง เกิดมณีเขาก็มาบอกว่ามันเป็นท่าที่ผิด
ผมว่านะมันก็ยังเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่มีเสน่ห์อยู่นะพี่ชัยเนาะ

แล้วก็ยังเผยแพร่ท่านี้อยู่แม้ว่าบนสังเวียนจริงในเมืองไทยใช้ไม่ได้ ไม่
มันในนี่มันก็เป็นของที่แปลกนะผมว่าบางบางทีอะมวยเนี่ย ไอเราดูไอ้เตะศอกใช่ไหม
อย่างศอกกลับเนี่ยถามว่าคุณเอกเคยเจอไหม

เศรษฐกิจครับแกยุคก่อนนี่ค่าตัวสมัยก่อน สามารถสามารถพยัคฆ์อรุณพวกดีเซล เพดานเท่าไหร่
รุ่นแสนชัยนี่ ชกมันมันเศรษฐกิจไม่ดี มันเกิดอะไรขึ้น
บ้านเรา เศรษฐกิจไม่ดีฮะแล้วก็มันเจอภาภาวะแบบว่าโอ้ อือฮึ
หลายมีทั้งมีม็อบมีอะไรด้วยใช่ไหม
มันก็เลยแบบว่าแสนชัยต่อยก็คือค่าตัวยืนพื้นเลยหนึ่งแสนทุกไฟท์ทุกไฟต์อย่างเงี้ยไม่ขึ้นไม่ลงยืนพื้นเลย
ถ้าเกิดเร็วกว่านี้นี่ค่าตัวอาจจะถึงเพดานสามแสนแล้วก็มีคู่ต่อกรในยุค นั้นเนี่ยยอดมวยเดินชนไหลกันว่าเล่นนะพี่ชัยนะใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมาพูดถึงเรื่องไอ้คู่ชกเนี่ยต่อกรมันก็มีนักมวยตัวหนึ่ง
ที่แสนชัยนี่ พูดง่ายต่างคนต่างสุดยอดอะแต่ไม่สามารถมาโคจรเจอกันได้
นั่นก็คือไอ้นี่อนุวัฒน์แก้วสำริด กาอนุวัฒน์เขาก็เป็นไอ้นี่ถ้าอยู่ทางสายลาดดำเนิน ของเฮียมอครับชูเจริญและเวียรามวงศ์ อืม ครับ
ก็ไปถือว่ายอดมวยสองพศเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนเส้นขนาน
โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ไม่ เจรจากันแล้วจีบกันแล้วแต่ก็ตกลงกันไม่ได้ก็ เลยไม่มีไม่มีโอกาสได้เจอกันนั่นคือ
สุดยอดนักมวยใน ยุคนั้นที่ เป็นคู่มวยในฝันแต่สุดท้ายท้ายสุด ใช่ ใช่
ก็ฝันกัน ต่อไป เป็นเพื่อนกัน ไม่ตหลังไปสนิทกันไปเล่นหนังด้วยกันเนี่ย
ไปเล่นหนังด้วยกัน ไม่ได้ชก ไม่ได้ชกกัน ใช่ เจอกันในกองถ่ายอย่างเดียว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
แสนชัยนี่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว มวยพวกฝีมือก็มีอัตชัยก็เคยเจอมา
ชัยปอสำราญชัยนำศักดิ์น้อยนี่ยุทธการกำธรนี่
น้องบีเกียรติยงยุทธ แล้วก็ไอ้เจ้าธงเราอะธงชัยตอศิลาชัย
แล้วก็น็อกสดลูกหนองยางทอยเนี่ย แล้วก็ ครับ

เขายังสามารถที่เอาไปไปต่อยมวยสากลนะครับ
ก็โชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มมาสวยๆน้องโอก็เอามาเอามาปั้นอยู่ครับ

ไม่มี นาน เหมือนกันนะลุ มพินี

ครับ ครับ ใช่ป่ะลุมพินีพระรามสี่อะ น่าจะเป็นยุคสุดท้ายของแสนชัยพอดี
ในการชกในรูปแบบของห้ายกนะครับ
ช่วงหลังๆที่เลิกเพราะว่าโดนบีบน้ำหนักบ่อยด้วยเนาะ

ไม่ใช่ตัวตัวเขาเองเขาตัวเล็กอะครับ
ตอนนี้แบกน้ำหนักขึ้นไปชกตัวใหญ่ ไปเวทถึงโอ้โหเกือบถึงร้อยสี่สิบปอนด์
ทั้งแบกทั้ง บีบ เพราะว่าหาตัวยากจริงๆนะครับอืม
ทำแบบนี้เพื่อให้เกิดความสูสีมากที่สุดในเกมการชก
กลายเป็นว่าทำให้เขาเองเนี่ยเริ่มถอยจากเวทีมาตรฐานในเมืองกรุง
ทั้งราชดำเนินลุมพินี แล้วก็เข้าสู่การชกใน Sport Entertain
รูปแบบของสามยกในเวลาต่อมา
ถ้าพูดถึงแสนชัยนี่โอ้โห หลายคน โอ้โหรู้จักชื่อเสียงโคตรมวยสารคามเป็นอย่างดีนะครับ
ชกมาทุกเวทีแล้วนะครับเป็นแชมป์ลุมพินีราชดำเนิน
หลายเส้นเหลือเกินรวมถึงมวยสากลด้วยนะพี่ชัยนะ

เป็นแชมป์พาบ้า รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับนี่คือ
ครับผมก็ได้รางวัลนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ย

ก็คือสองปีนะครับแต่ก็ปีสองห้าสี่สองกับสองห้าห้าหนึ่ง ครับ
เรียกว่ายอดมวยสองสองสมัยได้ไหม สอง
สมัยแต่ไม่ไม่ได้พอสอติดกันไง

เท่าที่ผมจำได้นี่มีประมาณสี่คนห้าคน ที่สักชื่อสักยันต์เนี่ยชื่อของแสนชัย
หน้าของแสนชัย ลงที่แขนตัวเอง ลงที่เอ่อ ลงที่หลังตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาชื่นชอบแสนชัยจนเข้าเส้นจริงๆ
ผมเคยถามพี่แสนชัยพี่แสนชัย ว่าทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนั้นบนเนื้อตัวเองเพราะว่าเวลาสักลงไปเนี่ยมันลบยากแล้วมันก็มันก็เจ็บตัวด้วย ไอ้นี่
มันเหมือนได้นี่ไงคุณเอก ไอ้สมัยก่อนดูหนังจีนไหมเส้า หลินน่ะ มันต้องอุ้มโอ่งมังกร ใช่ ไหมมันจะเป็นรอยใช่ไหมโอ่ง มังกรผ่านเส้าหลินมาแล้วอือฮึ อือฮึอือฮึ เอออือฮะ
นี่เหมือนเป็นลูกศิษย์แสนชัยมันจะศักดิ์แสนชัยไป

และแสนชัยนี่ทำให้พวกชาวต่างชาติทึ่งเพราะอะไร ครับ

แสนชัยเขียร่างหงายท้อง
ไอ้ไอ้คู่ชกเตะมาฝรั่งไอ้แสนชัยเกี่ยว
ความไวสายตา ไอ คิว ได้หมดเลย ต่างชาติบอกว่าเวลาเขา
สักแสนชัยไว้ที่ที่ที่เอ่อผิวหนังเรือนร่างตัวเอง
เขาบอกว่า จะได้มีแสนชัยอยู่กับเขาไปทุกที่ทุก เวลา แล้วมีแสนชัยอยู่ข้างๆอุ่นใจ ลองถามตัวเองดูครับว่าจะมีสักกี่คนนะครับ ที่สักรูปของเราลงบนผิวหนังและบนเนื้อตัวเองนี่คือสุดยอดนักมวยจริงๆนะครับเขาไม่ใช่แค่โคตรมวยสารคามนะครับแต่เป็นโคตรมวยอืม ครับ อุ่นใจ ที่โอ้โหชาวต่างชาติทั่วโลก
เรื่องราวก็เช่นกันนะครับ
เดี๋ยว อี พี หน้ากลับมาพบกับเรื่องราวของสามารถพยัคฆ์อรุณ

ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ

กำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับมวยไทย